มาดูคุณนวัดหน่อยอาการเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็เล่าอาการถึงขั้นว่าตัวเองเนี่ยโคม่าเลยนะคะ
ความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อาการตอนนี้พ้นวิกฤตแล้วแน่นอน

ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคุณนวัดบอกแบบนี้

การป่วยครั้งนี้ถือว่าโคม่าสำหรับคุณนวัดนะคะ
คุณนวัดบอกว่าเขาติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย
วันแรกที่รักษาหนาวสั่นออกซิเจนต่ำประมาณเจ็ดสิบ
เชื้อค่อนข้างแรงแล้วก็ลงไปที่ปอดเร็วมาก

ฝ้าเต็มปอดแล้วอะ ฝ้าเต็มปอดแล้วนะคะ
หลังจากนั้นต้องเข้าไปสู่ห้องความดันความดันลบนะคะ
ก็ให้ยาการให้ยาตัวนี้ต้องอยู่นิ่งบนเตียงวันละสองชั่วโมง
ให้ยาตัวนี้ต้องอยู่บนเตียงวันละสองชั่วโมงต้องนอนคว่ำด้วย
มีการถ่ายพลาสมาใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะและที่สำคัญคือ
ต้องสังเกตอาการด้วยว่าเวลาให้ยาเนี่ยยาเนี่ยแอนตี้หรือเปล่า
ร่างกายแอนตี้ต่อต้านหรือเปล่านะคะโชคดีที่การให้ยาของคุณนวัดเนี่ย
ร่างกายไม่ได้ต่อต้านนะคะตอนนี้คุณนวัดบอกว่า
คือก็หายแล้วดีขึ้นแล้วพ้นวิกฤตแล้วแต่ยังหายใจเองได้บางส่วน
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจช่วยอยู่ดีนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอ็กซาเรย์ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือวันนี้
เพื่อเช็คว่าทุกอย่างกลับมาปกติหรือเปล่า
คุณหมอเองก็จะประเมินนะคะว่าต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วัน
แล้วยังคงต้องรักษาต่อเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะคนที่ได้รับเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยปอดมีปัญหาแล้วแหละ
เขาเองก็บอกว่าปอดมีปัญหาแล้วแหละต้องรักษาปอดให้ดีนะคะหลังจากนี้ค่ะ
พี่นวัดยังแจ้งข่าวด้วยนะคะว่าจะมีการเปิดโครงการนวัดเพื่อคนไทย
เพื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า

เริ่มวันนี้เลยเหรอคะเจ้าตัวยังอยู่โรงพยาบาลแต่เริ่มแล้วอะช่วยชาวบ้าน
ขอให้พี่นวัดหายไวนะคะแล้วก็กลับมาแข็งแรงเดินหน้าช่วยชาวบ้านอย่างเต็มที่ค่ะ